เรื่องนี้คนพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะ
ที่ชนบุรีนะคะเดี๋ยวจะให้ดูภาพมีภาพเห็นเหตุการณ์ชัดเลย
คือจะมีตำรวจขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์มาแล้วก็ตามภาพคือขี่มาค่อนข้างเร็ว
ไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ของสามีภรรยาคู่นึงซึ่งเขาไปซื้อหมูกระทะกำลังจะเอากลับไปกินที่บ้าน
กลายเป็นบาดเจ็บสาเนี่ยโอ้โหชนแรงนะคะบาดเจ็บสาหัสค่ะทั้งสามคนเลยบาดเจ็บสาหัสหมดเลยนะคะเนี่ย
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็น ชัดเลยรถจักรยานยนต์ของสามีภรรยาเขาขี่มาด้วยกัน ค่ะ อื
อันนี้คือเราพยายามทำภาพ ช้าลง เราทำภาพให้มันช้าหน่อย
ขณะเราทำภาพช้าลงนะคะรถที่ไปชนยังดูว่าค่อนข้างจะเร็วค่ะเป็นรถบิ๊กไบค์ของตำรวจค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดริมถนนเลียบมอเตอร์เวย์ฝั่งสภ.ดอนหัวฬ่อจังหวัดชลบุรีค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจสพดอนหัวล่อไปตรวจสอบนะคะ
ก็มีกู้ภัยไตรคุณธรรมก็ไปในที่เกิดเหตุ
นี่ค่ะบาดเจ็บอยู่บนถนนกันแบบนี้
นี่คือรถจักรยานยนต์คือคนเจ็บเนี่ยนะคะสามราย
ตำรวจเอกชนะสารอนุสนพบหมู่ปราบรามสพดอนหัวล่อ
หัวแตก แล้วก็เจ็บที่กระดูกซี่โครงอาการสาหัสนะคะ
ตำรวจเองก็อาการสาหัสนะคะ
ส่วนอีกสองคนค่ะก็คือสามีพระยาที่เขามาด้วยกันนะคะ
นายเนติพงศ์ธรรมวงศ์เขาทำงานอยู่ที่
หัวแตกแล้วก็แผลใหญ่มากค่ะอาการสาหัส
นางสาวกันดาชัยแพงศรีอายุสิบเก้าก็คือภรรยาของนายเนติพงศ์
หัวแตกแขนหักอาการสาหัสเหมือนกัน
อย่างที่เห็นในภาพคือปั๊มหัวใจกันเลยนะคะ
ปั๊มหัวใจแล้วก็ปฐมพยาบาล
รีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรีแต่สุดท้าย
มันเป็นเรื่องเศร้าคือนางสาวกันดา

เนี่ยแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพก็จะมีบิ๊กไบท์ล้มคว่ำอยู่
มีรถจักรยานยนต์ของสามีภรรยาก็ล้มอยู่นะคะ

ช่วงท้ายรถจักรยานยนต์ของเขาที่โดนชน
คือยับเลยอะยับทั้งคัน
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขานั่งกินหมูกระทะอยู่ในร้าน
เห็นสามีพระยาคู่นี้ขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อหมูกระทะ

ขี่ออกไปอยู่บนถนนได้ยินเสียงรถบิ๊กไบท์ขี่มาดังมาก
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าบิ๊กไบท์ขี่มาเสียงดังและขี่มาเร็วมากค่ะ
แล้วก็ชนท้ายรถจักรยานยนต์ของสามีภรรยา

ร่างของสามีพระยาคู่นี้กระเด็นออกมาจากรถ
แล้วก็ตกกระแทกพื้นนะคะ
โอ้โหตำรวจบอกว่าก็ต้องรอดูว่าทางฝั่งตำรวจที่ไปชนเนี่ย
อาการเป็นยังไงถ้าอาการดีขึ้นก็ต้องสอบปากคำเพิ่ม

แล้วก็มันก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันด้วยค่ะ